ผู้ชายคนนี้ใบสั่งมาถึงบ้าน
เป็นกรณีของการขับรถเร็ว
เขาสงสัยเลยว่าผมไปขับตอนไหน

ก็เลยไปแจ้งความทั้งสภาพแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม

เอาไม้ค้ำไปแจ้งความให้ดูเลย

พี่พจวิทย์รณรงค์ภัยรีดลอายุห้าสิบเจ็ดปี
ไปหาตำรวจสพเสม็ดที่ชนบุรีครับ
ถูกใบสั่งส่งมาจับความเร็วนะครับ
ตำรวจทางหลวงเนี่ยนะฮะนะครับระบุบอก
รถเนี่ยมีชื่อเขาเป็นผู้ครอบครอง
ทะเบียนนะครับ หกกไก่พพห้าสี่
ขับเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนะฮะ
คือตามกำหนดเนี่ย ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเกินไปนะฮะนิดหน่อย
ไปขับเร็วอยู่ที่อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์นู่นน่ะ
แต่เอกสารที่ส่งมานะครับคุณผู้ชมฮะ

แม่เขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุขาหักขับรถไม่ได้

แล้วข้องใจทำไมตำรวจทางหลวงถึงไม่ตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อน
เพราะรถเป็นคนละสีกันแท้นะครับ
เอาฟังเขาร้องทุกข์หน่อยฮะ

ถ้าเกิดเขาไปทำความผิดหรือผิดกฎหมายที่ร้ายแรงอะไร
ผมกลัวว่ามันจะมีปัญหามาถึงผม
ประมาณนั้นก็เลยมาแจ้งความไว้ดีกว่า
เอาแล้วอย่างนี้รถสวมทะเบียนเหมือนที่พี่เขาสงสัยหรือเปล่า
คุณผู้ชมได้คำตอบแล้ว
ตำรวจสพเสม็ดครับประสานไปยัง
ตำรวจทางหลวงที่ออกใบสั่งพบว่า
ออกใบสั่งผิดคันครับคุณผู้ชม

เนื่องจากคันที่กระทำความผิดนะครับ

ซึ่งมีเลขทะเบียนใกล้เคียงกับรถของนายพจวิทย์
โดยตัวเลขหน้าก่อนตัวอักษรเนี่ยนะครับ

อย่างไรก็ตามตำรวจทางหลวงยกเลิกใบสั่ง
แล้วก็ให้ผู้เสียหายแจ้งความลงบันทึกประจำวัน

ไม่เกี่ยวข้องกับรถคันดังกล่าวก็ไม่ต้องเสียค่าปรับอะไร
แม่นี่ถ้าพี่เขาไม่เอกใจ
เขาไม่ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันแล้วก็

ที่ออกทะเบียนผิดแจ้งผิดคันเนี่ย
มันมีอีกกี่คันล่ะครับไงตรวจสอบหน่อยฮะ